ยังคงเป็นเรื่องที่พ่อค้าแม่ค้าโดนหลอกเหมือนกัน
กลับไปเยี่ยมคนป่วยเอาไปก่อนชุดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเอาอีกที
ทีนี้พอได้ชุดแรกแล้วก็ไปออกไปเลย
ทีนี้ก็หายไปเลยเงินก็ไม่จ่ายนะคะ
แม่ค้าบอกช้ำใจจริงฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อยค่ะ
ตอนแรกตักให้เขาสามสิบบาท ทีนี้เขาบอกว่าพี่ขอเพิ่มสี่สิบบาทจ้ะ พี่ขอเอาพิเศษก็เลยตักให้
เขาไปสี่ถุง
บอกว่าจะเอาชุดใส่บาทอีกสี่ชุดก็เลยตักให้เขาตักไว้แต่ว่าชุดแรกเขาขอไปก่อน บอกพี่ขอชุดแรกไปก่อนเดี๋ยวพี่กลับมาเอา เนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านข้าวแกงครัวระพีพัฒน์
คือเจอโจรหลอกกินข้าวแกงฟรีนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะ
ก็เล่าว่าเมื่อวานนี้สักเก้าโมงเช้า
ขณะที่กำลังยุ่งยุ่งอยู่มีผู้หญิงคนนึงอะ
อายุประมาณสามสิบปีสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร
ผิวสองสีผมสั้นประบ่าใส่เสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้น
เดินลงมาจากรถกระบะแคบสีบรอนเงินเข้ามาสั่งซื้อแกงบอกว่า
พี่ขอซื้อแกงสี่ถุงข้าวสวยสี่ถุงจะเอาไปเยี่ยมคนไข้
แถมยังสั่งเพิ่มอีกนะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปถวายพระด้วย
เอาเพิ่มหน่อยแกงสิบสองถุงข้าวสวยอีกสี่ถุง
รวมแล้วเนี่ยสั่งไปทั้งหมดหกร้อยกว่าบาทนะคะ
แต่ว่าขณะที่แม่ค้ากำลังตักแกงให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
ก็หยิบแกงชุดแรกนะคะที่เขาตักเสร็จก่อนเนี่ย
เป็น แกงสี่ถุงข้าวสี่ถุงคือหยิบเอาชุดนี้ไปก่อน
บอกว่าพี่เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปก่อนนะจะรีบเอาไปเยี่ยมคนไข้
และเดี๋ยวจะเอาจะกลับมาเอาที่เหลือจะเอาไปถวายพระอีกทีหลัง
ส่วนเงินเนี่ยเดี๋ยวกลับมาจ่ายทีเดียวเลยนะพี่
จากนั้นก็หยิบแกงถุงเดินขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าร้าน
หายไปไม่กลับมาอีกเลยค่ะอืมอ่าเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ย
รออยู่ประมาณสองชั่วโมงไม่เห็นกลับมาก็รู้แล้วเนี่ย
ว่าถูกเชิดแกงถุงไปแน่แน่ศูนย์เสียเงินไปเลยค่ะ
สองร้อยบาทนะคะส่วนแกงที่เหลือเนี่ยก็ยังโชคดีนะ
สามารถนำเอากลับมาขายได้รู้ตัวก่อนนะ
คงจะหิวแล้วมั้งเนอะ นะครับ หลอกกันได้